คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาไปดูคลิปนี้

แล้วคุณผู้ชมลองนึกภาพว่า
เป็นคณะลิเกที่เขาเอาไปเล่นแสดงอยู่ในวัด
เล่นฉากลักษณะโล้สัมเภา
หลายคนแล้วปรากฏมันมีเสียงไง

แล้วมีเสียงด้วยในวัด ขอดูคลิปหน่อยได้ไหม ใช่ คือถ้าคุณอยากดู
บอกเลยว่างานเนี้ยโอ้โหคนวิภาควิจารณ์กันสนั่น

นี่คือในวัดด้วยเหรอ ทำไมไปเอาฉากมดกัดแสดงกันต่อหน้าคนขนาดนั้นล่ะ ใช่ค่ะคุณ คุณนี่เป็นคนมองโลกในแง่ดีเนาะดิฉันอุตส่าห์บอกไปว่าเป็นโลสัมพันธ์คุณบอกว่าฉากมดกัด ก็พยายามจะมองว่าเออมันมีฉากอื่นได้อีกไหมไม่ใช่ใช่ไหม โอ้ยคุณคืออันนี้เราอะให้ดูไม่ได้จริงๆคือเราก็ต้องมีการเซ็นเซอร์เอาไว้แต่เสียงอะแล้วคุณนึกถึงภาพคนที่เข้าไปดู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
บอกว่าพระเอกกับนางร้ายเล่นบทรักกันบนเวที ยกแข้งยกขาขึ้นมา ส่งเสียงครางดังลั่น เอาแค่เฉพาะแบบผ่านเวทีไม่ต้องผ่านเครื่องขยายนะ มันก็ดังอยู่แล้ว แต่พอผ่านเครื่องขยายเสียงโอ้โหมันดังออกไปนอกวัดเลยอะกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่เหมาะสมว่าทำไมมีฉากแบบนี้มันเล่นอยู่ในวัด แล้วหลายคนยังมองว่ามันเหมือนการลบ
ด้วยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะคืนวันที่สองมิถุนายนในงานประจำปีของวัดชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดพะเยาทีมข่าวของเราไปพบแล้วนะคะหัวหน้าคณะลิเกนี้คุณธรรมรัตน์เพชรล้อมค่ะเป็นหัวหน้าคณะลิเกธรรมรักษ์พรเทวาเขาให้ข้อมูลอธิบายแบบนี้ว่าอะเข้าใจมันอาจจะไม่เหมาะสมคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะไอ้โลสำเภาเนี่ยเป็นฉากที่เป็นปัญหาเขาเล่าว่าฉากนั้นมันเป็นฉากที่นางโกงเรียกคน
ที่เป็นตัวตลกเข้ามาบีบนวด การบีบนวดมันก็บีบนวดกันแบบมีมุกตลกอะ
ก็บีบกันไปร้องกันไปเป็นเพลงแบบอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เหมือนเพลงที่ร้องกันอะ ภาพมันก็เลยออกมาดูไม่ดี
แต่มีเจตนาแค่อยากให้สนุกสนานกันเท่านั้น ฟังเขาอธิบายค่ะ ผิดพลาด ไปขอประทานอภัยจริงๆมันภาพลักษณ์มันอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ว่าด้วยเจตนาของทางคณะลิเกเนี่ยคือตั้งใจแค่เพียงมาสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุข
ให้กับคนที่มาเที่ยวชมภายในงานวัดและมานั่งชมลิเกเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้ามันผิดพลาดไปก็ขอประทานอภัยจริงๆส่วนคนที่คอมเมนต์ด่าว่าเราเราก็จะรับมาเป็นคำไว้ปรับปรุงในวันหน้ากันแล้วกันครับ คุณธรรมรัตน์ก็บอกแล้วเราก็รับมาคำคอมเมนต์ด่าว่าเราเอามาเป็นการปรับปรุงเอาไปไว้ในวันหน้า
แต่คุณผู้ชมคะแม้ว่าหัวหน้าคณะลิเกเนี่ยจะออกมาอธิบายแบบนี้
เขาก็ไม่ได้แค่พูดขอโทษอย่างเดียว
เอาเป็นว่าคุณบอกว่าชาวบ้านไม่สบายใจใช่ไหมคุณคิง

เขานำคณะลิเกที่แสดงในคืนนั้นแต่งองค์ทรงเครื่องลิเกแบบเต็มยศ
นำเครื่องสักการะดอกไม้ทูบเทียนไปขอขมาต่อพระประธานในโบสถ์ค่ะ
ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าองค์พระเจ้าตนหลวง
ซึ่งเป็นพระที่มีอายุเก่าแก่กว่า ห้าร้อยสามสิบสอง ปี
ที่ได้ทำการแสดงฉากที่ไม่เหมาะสมนั้นไปค่ะ
แล้วก็มีชาวบ้านมาเป็นสักขีพยานด้วย
ว่าขอขมากันเมื่อวานนี้ในค่ำคืนวันวิสาขะวันพระใหญ่

คราวนี้มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ต้องเตือนภัยครับแชร์